ที่อำเภอนาว่าจังหวัดนครพนม

ต้องบอกว่าเป็นหมู่บ้านที่แปลกและมีความคิดสร้างสรรค์ อะไรก็ช่างนะครับยังไงฮะ
เคยได้ยินตุ๊กแกไหม นี่ครับมาจากนาว่าอันนี้ต่อมานะครับเคย ค่ะอา
จากวิกฤตน้ำท่วมนะครับเขาบอกว่าตอนนี้ไส้เดือนมา ไส้เดือนเยอะนะครับ ชาวบ้านที่ตาว่าก็เลยบอกว่า เอ้างั้นรับซื้อไส้เดือนตากแห้งจากชาวบ้านนะครับ สร้างอาชีพสร้างรายได้เห็นไหมครับ ตากแห้งอยู่แบบนี้ แหละฮะ มองไกลๆแบบนั้นนะครับครับ ค่ะ โอ้โฮ เยอะมากนะเนี่ย
ไส้เดือนตัวใหญ่มากนะครับไส้เดือนตากแห้งเหล่านี้นับเป็นสินค้าแปรรูป
ที่รายได้งดงามนะครับเป็นรายได้เสริมให้กับชาวบ้าน
ในพื้นที่บ้านตานอำเภอนาว่าจังหวัดนครพนม

เป็นหมู่บ้านอาชีพแปลกหนึ่งเดียวในประเทศไทย
โดยชาวบ้านที่นี่พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสครับ
หลังจากน้ำท่วมขังมานานสองเดือนนะครับ
จึงรับซื้อไส้เดือนจากพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมขัง
นำมาตากแห้งก่อนนำไปส่งขายให้พ่อค้าคนกลาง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

ด้านนายเป่งวงศาเนานะครับเล่าถึงขั้นตอนการทำไส้เดือนตากแห้ง
ค่ะ เออ เขาทำไง ก็เริ่มจากการนำไส้เดือนสดๆนะครับ มา ชำแหละนะครับ ค่ะ
จากนั้นก็นำไปแช่ล้างด้วยน้ำเปลือกไม้ประดูนะครับ
อันนี้ภูมิปัญญาชาวบ้านนะฮะ ล้างให้สะอาดเลยฮะ
เพราะว่าไส้เดือนจริงคุณมันจะมีพวกแบบเมือกอะไร
ใช่ทั้งเมือกทั้งดินนะครับเขาก็จะมีทุกอย่างอยู่ในท้องเขานะครับ

ก่อนจะนำไปตากแห้งนะครับตากแดดนะครับผม
หากแดดจัดก็สบายไปเลยนะครับ
แต่บอกว่าหนึ่งวันเท่านั้นถ้าแดดจัดนะครับแต่ว่าถ้าไม่มีแดดล่ะครับต้องบอกว่าต้องลมควันโดยในในตู้อบนะครับ เพื่อให้ไส้แดงแห้งแห้งดีแล้วก็นำส่งขายในราคากิโลกรัมละ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย บาทนะครับ ครับ ค่ะ
โดยทราบว่าไส้เดือนตากแห้งเป็นที่ต้องการของตลาดในประเทศจีน
และไต้หวันนั่นไงฮะซึ่งนำไปปรุงเป็นยา
และในเป่งยังบอกด้วยว่าชาวบ้านบางคนนะ
สามารถสร้างรายได้เสริมเดือนละหลายหมื่นบาท
และบางครอบครัวนะครับที่ขยันมาก
ก็สามารถทำเงินได้เดือนละนับแสนบาทเลยทีเดียว
เรื่องไส้เดือนนะครับไส้เดือนทำเงินนะครับ
ค่ะนี่แหละตลาดจีนตลาดไต้หวันเขาต้องการไง
เพราะว่าไปปรุงเป็นพวกยาต่างอย่างนี้
แล้วก็สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนด้วยนะคะเนี่ย ใช่ครับ